มาติดตามไล่ล่าคนร้ายซึ่งเป็นพ่อค้ายาเสพติดกันต่อ
ทีนี้เป็นผลงานของตำรวจสพคลองข่อยในจังหวัดนนทบุรีนะคะ
สายตรวจเขาขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ
ตามตั้งแต่จังหวัดนนทบุรีไปจนถึงจังหวัดปฐุมธานี
แซงกันไปแซงกันมาปาดกันไปปาดกันมา
สุดท้ายค่ะรถของคนร้ายเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทาง
จากนั้นตำรวจตามเข้าไปจับกลุ่มตัวไว้ได้ค่ะ

เป็นช่วง ที่รถ ตะแคงแล้ว แล้วก็ตำรวจให้คนในรถอ อกมา Wallahi wallahi. Wallahi. Wallahi.
แล้วก็เปิดออกมาแบบนี้นะคะซึ่งคนร้ายนี่คือนายอนุวัฒน์
หรือว่าเบิร์ตบุญยืนอายุสามสิบแปดปีถูกตำรวจภูทรคลองข่อย
จังหวัดนนทบุรีจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะ
ย้อนไปดูเหตุการณ์ในช่วงของก่อนที่จะมีการไล่ล่าเกิดขึ้น
ตำรวจสพคลองข่อยเขาตั้งจุดตรวจก่อนนะคะ
และหลังจากนั้นก็ไปตรวจพบรถคันด้านหน้านี่แหละค่ะ
เป็นสีน้ำเงินนี่นะคะจากนั้นค่ะตำรวจเขาขับรถตามมาเลยนะคะ
ตั้งแต่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
แล้วก็ ขับไล่ล่ากันมาแบบนี้ตลอดเส้นทาง
แล้วก็จะเห็นว่ารถของคนร้ายนี่ปาดซ้ายปาดขวา
ไม่ได้สนใจคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันเลยนะคะ
ก็คือขับหนีตำรวจอย่างเดียวเลย
และหลังจากนั้นนี่แหละค่ะสุดท้ายแล้ว
เสียหลักค่ะลงข้างทางเบรกกระทันหันแบบนี้นะคะครับ
จ่าสิบตำรวจเอกพลถวายและจะขออภัยนะคะ
สิบตำรวจตรีจักริดบุญรินค่ะ
เป็นผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจไล่ล่าติดตามไปนะคะ
แล้วก็สุดท้ายจับกลุ่มตัวไว้ได้
จากการตรวจค้นพบไอซ์น้ำหนัก ศูนย์จุดห้าสี่ กรัม
บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใสแบบรูดปิดเปิดซุกซ่อน

ก่อนที่จะได้ทำการควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรสวนพริกไทยจังหวัดปฐุมธานี